ไปดูต้นไม้แปลกนะฮะที่จังหวัดพยาวครับ
เป็นต้นอินทผลำนะฮะนี่แปลกไหมล่ะ
ปลูกไว้หน้าบ้านเลขที่ สองสองแปด หมู่สี่ บ้านบัวตะบนตุ่นอำเภอเมืองครับ
แปลกเพราะว่ากิ่งก้านใบมันแตกออกมาคล้ายเสียญพญานาค
เห็นไหมหยักแบบนี้
คือเขานับได้เจ็ดแปดเสียนนะนะฮะ
นายสมหมายนะมีเจ้าของบ้านอายุห้าสิบสามปี
เล่าบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็เพิ่งจะเห็นความแปลกแบบนี้เป็นครั้งแรก
ซึ่งต้นอินทผลัมนี้นะครับมีชื่อสายพันธุ์ว่าคาลาส
ปลูกมาสามปีแล้วนะฮะเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็มาดูกันสิ
แล้วก็ตีเลขกันไปต่างนานาบอกว่างวดนี้แหละงวดนี้แหละนะฮะ